อันนี้เป็นเหตุที่ลวงเซลล์สาวขายรถไปก่อเหตุ
แล้วดูสิมัดมือข่มขืนแล้วก็ฆ่าหมกโรงแรมเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมพฤติการของผู้ก่อเหตุนี่น่าจะเป็นอาชญากรข่มขืนต่อเนื่อง
หลายคดีเลยแต่เดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านกาแฟหน่อย
เป็นช็อตที่เห็นเหยื่อเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ลูกศรสีเขียวลูกศรสีแดง
นั่นแหละค่ะคือเหยื่อและคนก่อเหตุ นี่เป็นร้านกาแฟที่สันทรายของเชียงใหม่นะคะ
ผู้ชายลูกศรสีแดงเนี่ยแหละคือคนที่ก่อเหตุใส่เสื้อโปโลสีกรมเนี่ย
เขามาสั่งกาแฟหน้าเคาน์เตอร์พอสแกนจ่ายตังค์เสร็จแล้วปั๊บ
เหยื่อเนี่ยคือนางสาวอ้อมนางสาวเด่นนภาคุณยศยิ่งอายุสามสิบห้าปี
เธอน่ะเข้ามาแล้วก็มีโบรชัวร์รถมาด้วยนี่มานั่งคุยกันคือเอาใบเสนอราคามา
มาคุยกันช่วงประมาณบ่ายสามโมงของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า เมษาค่ะ
เพราะว่าตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยลวงเหยื่อออกมาตรงนี้นะ ไม่เข้าไปที่โชว์รูมนะ ค่ะ
ให้เหยื่อเดินออกมาตรงนี้ห่างจากโชว์รูมแค่ไม่กี่สิบเมตรเอง

หลังจากนั้นค่ะทางเซลล์เองพร้อมด้วยผู้ก่อเหตุ
ก็เดินออกจากคาเฟ่แล้วก็ไปขึ้นรถกระบะสีขาวตู้ทึบ
แล้วหลังจากนั้นนะ ฝ่ายหญิงก็หายตัวไปเลย ครับ
แต่กล้องวงจรปิดนอกคาเฟ่ไม่มีนะ
ก็เลยไม่สามารถจับภาพว่าตอนที่พาไปขึ้นรถเนี่ย

เห็นภาพชัดเลยเพราะว่าเขาลดแมสลงมาที่คางด้วยนะคะ

สามีของนางเสาอ้อมเองแล้วก็ญาติญาติรวมถึงเพื่อนของนางสาวอ้อมนี่ตามหานะ
ไปแจ้งความกับตำรวจที่สภสันทรายตำรวจก็แกะรอยสิคะจาก จี พี เอส มือถือของนางสาวอ้อม จนรู้ว่าตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะพาอ้อมเนี่ยออกจากร้านกาแฟ แล้วใช้เส้นทาง
สุดที่บ้านเช่าที่ตำบลแม่แฝกที่สรรกำแพงค่ะ
ระยะทางเนี่ยโอ้โหจะสี่สิบกิโลเนี่ยนะคะ
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็มีชาวบ้านบอกว่าเห็นนะ
เห็นผู้ชายคนนึงไปนอนซ่อนตัวอยู่ที่คูน้ำหลังหอพัก
ตำรวจพยายามจะไปคุมตัวค่ะ
ทีนี้ตรงนั้นมันมีเป็นเหมือนกับลวดหนาม

ปรากฏว่าตอนที่ตำรวจไปถึงชายต้องสงสัยคนนั้นน่ะ
หนีไปได้อุ้ยแต่ตำรวจก็ยังไม่ละความพยายามนะคะ

พอได้รับแจ้งช่วงหกโมงเย็นนี่ก็ตามหาต่อเนื่องเลยนะ
ใช่ค่ะก็เรียกว่าต้องใช้กำลังระดมกันกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ความคาดหวังของครอบครัวก็หวังว่าจะเจอตัวนางสาวอ้อมนะคะ
คุณผู้ชมคะจากจุดเริ่มต้นที่เราเห็นกันที่ร้านกาแฟเมื่อสักครู่
คือตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้อุบายลักษณะว่า
ให้ทางด้านเนี่ยเซลล์สาวคุณอ้อมเนี่ย
เอาโบชัวเอาเอกสารเนี่ยมาพูดคุยเพราะเขาบอกเขาว่าอ้างว่าตัวเองอะ
ขับรถเนี่ยเลยโชว์รูมไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวตามมาเจอกันที่ร้านกาแฟก็แล้วกัน
มันก็เลยมีภาพแบบนี้ปรากฏออกมาแบบนี้
โดยตัวคนร้ายนะคะคือนายนัทพลผันพดุงทรัพย์อายุสี่สิบปี
สุดท้ายตำรวจคุมตัวได้แถวย่านประตูท่าแพ
เจ้าตัวเนี่ยให้การรับสารภาพแบบนี้เบื้องต้นว่า
เขาก่อเหตุฆ่านางสาวอ้อมจริง
บอกแบบนี้นะคะว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
หลังจากที่เขาลวงนางสาวอ้อมหลอกให้มาที่ร้านกาแฟแล้ว
ก็ไปบอกกับนางสาวอ้อมแบบนี้ว่า
บอกคุณอ้อมว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวขึ้นรถไปด้วยกัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะจองรถอ้าวไม่มีเงิน
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสันทราย
หลังจากนั้นเจ้าตัวค่ะก็พยายามข่มขืน
แต่ทางด้านของคุณอ้อมเนี่ยขัดขืนแล้วสุดท้ายเขาก็เลยก่อเหตุ
คือบอกว่าตัวของเหยื่อขัดขืนนะ
เขาเอาทั้งเชือกอะไรมัดแขนมัดขาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วเอาผ้าอุดปากจากนั้นใช้ค้อนคุณทุบท้ายถอย
เหยื่อแน่นิ่งเสียชีวิตนะฮะ
ค่ะก่อนที่เขาจะอุ้มศพของคุณอ้อมเนี่ยขึ้นรถนะคะ
ไปโรงแรมในพื้นที่แม่ปิ่ง

ใช่ค่ะเพราะต้องการอำพลางศพ
แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็ขับรถกระบะตู้ทึบคันนั้นแหละค่ะ
จอดทิ้งไว้บริเวณลานจอดรถที่วัดหนองบัวค่ะ
มันมีภาพจากวงจรปิดที่เห็นว่ารถกระบะตู้ทึบเนี่ย

ก็คือตอนนั้นแหละฮะที่เอาศพของคุณอ้อมเนี่ย
มาไว้ที่โรงแรมม่านรูดนะฮะ
มีวงจรปิดนะภาพมืดที่รถกระบะตู้ทึบเนี่ย

คือเข้ามาติดต่อกับพนักงานของโรงแรมม่านรูด
จากนั้นนะถอยเอาท้ายกระบะเข้าที่ห้อง
แล้วก็เอาตัวของเหยื่อซึ่งเสียชีวิตแล้ว
เอาไปไว้ในห้องในม่านรูดห้องหมายเลข
แปดอืม ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะก็มีการโทรศัพท์
ให้แฟนสาวขับเก๋งมารับตัวเอง

ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยนะคะ

ขี่มอเตอร์ไซค์วนกลับมาที่โรงแรมอีกนะโรงแรมเดิมอะค่ะ
แล้วจะมาดูไงว่าเหยื่อตายจริงหรือเปล่าตายแล้วหรือยัง
โอ้โหทำไมจิตใจโหดเยี่ยมมากเลยนะ
หลังจากนั้นบอกกับทางโรงแรมว่าขอเช่าห้องเพิ่มอีกวันหนึ่ง

จะได้ยืดเวลาไงในการอำพลางศพแล้วตัวเองจะได้หนีได้ทันคุณ
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ถูกจับได้ซะก่อนนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็พอจับตัวมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็เลยเอาตัวนายนัทพลไปชี้จุดที่ซ่อนศพ
ที่โรงแรม จุดนี้ฮะ
พอไปดูในในห้องเนี่ยเจอศพอยู่ในห้องน้ำเชือกอะ
มัดอยู่ที่คอแขนก็ถูกรัดด้วยเคเบิ้ลไทยสภาพศพแบบนี้ค่ะ
แล้วตรงคอด้านหลังนะโดนทุบด้วยของแข็งเลือดออกปากออกจมูกหมดเลยค่ะ
สภาพแบบนี้ ตอนที่ตำรวจเนี่ยกำลังตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ญาติของคนตายสังเกตการณ์อยู่ตลอดค่ะ
ร้องห่มร้องไห้แล้วตะโกนนะด่าทอสาบแช่ง
พูดออกมาด้วยว่าแบบนี้มันต้องตายต้องได้รับโทษประหารเท่านั้น

ส่วนคนเสื้อน้ำเงินเนี่ยคือแฟนนุ่มแฟนนุ่มเนี่ยคือพูดถึงคนร้ายเนี่ยโอ้โหด่าเลยคุณ
ด่าเลยฮะว่าเหมือนขออภัยคุณผู้ชมสัตว์เดรัจฉานอะไรแบบนี้นะฮะ
ส่วนแม่ก็ตะโกนเลยบอกเอามันไปประหารชีวิตนะ
ค่ะนี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องวางกำลังโดยรอบนะ
แล้วก็พาตัวผู้ก่อเหตุขึ้นรถแล้วออกจากพื้นที่
แต่ช็อตนั้นเนี่ยมันก็เป็นความชุลมุนวุ่นวายเพราะอะไร
ญาตินี้พุ่งเข้าไปจะทำร้ายเลยนะ
ตำรวจพยายามสกัดเอาไว้ได้ทันนะคะ
ครับเนี่ยจังหวะนี้นะฮะ จริงมันมีเสียงนะ ใช่ค่ะ
ญาติพุ่งตัวเข้าไปตะโกนด่าแล้วก็จะกระทืบนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่เหตุการณ์เมื่อวานรวบตัวได้
พาไปชี้จุดเกิดเหตุพบเป็นศพแล้วนะฮะ

ของคุณอ้อมแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนางกัญญาเนี่ยนะครับพร้อมญาติเนี่ย
นำหัวหมูมาแก้บนที่บริเวณสารเท้ามหาพรม
หน้าสพสันทรายแม้ว่าจะเป็นการแก้บน

ขอให้ตำรวจเจอลูกสาวแบบมีชีวิตนะฮะ
แต่สุดท้ายไม่เจอที่มีชีวิตเป็นร่างไร้วิญญาณ
แต่แม่ก็ต้องมาแก้บนนะครับเปิดใจกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัว
ทำงานเป็นเซลล์ขายรถมานานเป็นคนนิสัยดี
ตอนนี้ครอบครัวทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ผู้ต้องหาออกมาพิมพ์ลายนิ้วมือก่อนจะนำตัวเข้าห้องขังต่อนะครับ
หลังจากเมื่อคืนนี้ต้องจัดเวรยามดูแลอย่างเข้มงวดนะครับ
เพราะหวั่นผู้ต้องหาจะฆ่าตัวตายนะฮะ
แต่ผู้ต้องหาไม่มีท่าทีสลดนอนหลับได้ปกติ

จังหวะที่นำตัวออกมาพิมพ์ลายนิ้วมือ

นี่เอาจริงนะเล่าข่าวนี้ไปนี่ดูพฤติการก็โหดร้ายแล้ว
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ฟังหลังจากนี้อีก

เพราะอะไรไปตรวจสอบประวัตินัทพลคนนี้เนี่ยนะ

จะเป็นอาชญากรข่มขืนต่อเนื่องหรือยังไงเนี่ย

ปรากฏว่ายังไม่ทันพ้นเดือนค่ะ
เมื่อสิบเมษายนที่ผ่านมาเนี้ยเขาก็ก่อเหตุ

แล้วไปเจอคนขายวัยสิบแปดปีเขาขายนมเปรี้ยวใช่ไหม
นมเปรี้ยวช่วยครอบครัวอยู่อยู่ที่แยกแม่กวงคุณกลางวันแสกเลยนะฮะ
แล้วคุณคิดดูสินายนัทพลคนนี้มันเอามีดจี้
จี้ผู้เสียหายวัยสิบแปดขึ้นรถแล้วก็เอาพลาสติกเนี่ยล็อกข้อมือไว้
แล้วก็ขับไปทางแยกแม่กวงคือไปแวะป่าละเมาะไปล่วงละเมิดถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะ
มันยังไม่หนำใจค่ะขับต่อไปเขื่อนแม่กวงบังคับให้ผู้หญิงถอดเสื้อผ้าและข่มขืนอีกรอบนึง
โอ้โหนี่ดูสิพฤติการในการก่อเหตุของเขาเนี่ย ครับเออเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องวัย สิบแปด ปีนะ ญาติของน้องวัย สิบแปด ปีเนี่ยได้มีการแชทพูดคุยกับทางเพจของบิ๊กเกรียนเขา
บอกว่าโอ้โหไอ้คนนี้หมายถึงว่านายนัทพลเป็นคนเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุกับสาววัยสิบแปด
และทีนี้มาก่อเหตุทั้งข่มขืนและฆ่านางสาวอ้อมเซลล์ขายรถอีก
ถ้าตั้งแต่ครั้งนั้นเนี่ยสามารถจับกลุ่มตัวได้นะควบคุมตัวในห้องขังนะ
จะไม่มีสิทธิ์ออกมาก่อเหตุกับนางสาวอ้อมเลย ทีนี้ก็เลยกลายเป็นเหยื่อเนี่ยนะฮะ โอ้โห
ก็เลยมีการถามถามถึงเรื่องของการควบคุมตัวการจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุคนทำผิด
กลายเป็นว่าอะไรก่อเหตุวันที่สิบเมษาแล้วมาก่อเหตุอีกทีนึงยี่สิบเก้า สามสิบแบบนี้
ใช้เวลายี่สิบวันคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ
เพราะว่าย้อนไปดูประวัติของเขาเนี่ยเขาเคยก่อเหตุเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคมหกหนึ่งนะ
เอาเฟซบุ๊กไปลวงเหยื่อวัยสามสิบสามปีที่ร้านสะดวกซื้อ
ขับรถมารับด้วยรับไปกินข้าวพอเหยื่อขึ้นไปนั่งบนรถปั๊บ
ตัวนัทพลคนนี้เนี่ยมันทำทีมันขับรถหลงทางค่ะ
เอาปืนพกสั้นมามาจี้ อย่าตุกติกอย่าขัดขืนนะครับ
แล้วยึดมือถือจากผู้หญิงไป เลี้ยวเข้าไปในม่านรูดค่ะ ครับ
เอาเชือกมัดมือมัดเท้าจับแก้ผ้าแล้วข่มขืนอีก
หลังจากนั้นขังผู้เสียหายเอาไว้ในนั้นแล้วมันก็หนี
ทีนี้ผู้เสียหายดิ้นจนเชือกหลุด
แล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรมคุณคิดดูสิ
สาวสองคนนี้รอดนะ สาวสิบ แปดกับสาวสามสิบสามคือถูกข่มขืนแหละ ใช่ ค่ะ อื

แล้วเนี่ยตัวนายนัทพลเขาหนีหมายจับสารอาญาธนบุรีนะ
เพราะว่าจริงเมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ยเขามีอีกหมายจับหนึ่ง
ความผิดฐานชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
โอ้อันนี้เท่าที่ทีมข่าวตรวจสอบได้นะ
ไม่รู้ว่านอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรอีก
ครับโซเชียลเขาแชร์กันให้พลึบเลยนะ
ถือว่าเป็นอาชญากรข่มขืนต่อเนื่อง
แต่ว่าเนี่ยโทษนะเนอะ
ถูกจับแล้วก็ถูกปล่อยถูกจับแล้วก็ถูกปล่อย
ท้ายที่สุดก็มาก่อเหตุทั้งข่มขืนแล้วก็ฆ่านะฮะ